สวัสดีครับ นกพงศกรนะครับผม

ครับเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่
เป็นงานแห่ผ้าป่าครับ มาร่วมทำบุญนะครับกับบ้านพี่ชายนะครับผม
แห่ผ้าป่าแล้วทีนี้ก็ มีการแห่ปกตินะครับ
แล้วก็เต้นสนุกสนานกันปกติ แล้วทีนี้ก็มีช่วงหนึ่งครับที่
ได้รับเกียรติจากทางรถแห่นะครับ ให้ขึ้นไปร้องเพลงนะครับ
ให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับผมสนุกสนานนะครับก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ
ก็หลังจากที่ร้องเพลงเสร็จลงมา มันจะมีรถแห่มาสลับกันอีกคันหนึ่ง

ใช่ครับมีรถแห่สองคันแต่คันนั้นจะมีโคโยตี้แล้วก็มี

ใช่ครับมีแดนเซอร์นะครับแล้วคือช่วงนั้นคือผมก็ได้เอารางวัลไปให้น้องแดนเซอร์แล้วก็นักร้อง

ร้องเพลงจากรถแห่อีกคันหนึ่งเสร็จแล้วแล้วก็ลงมาข้างล่าง
ครับผม ก็ได้เอารางวัลไปให้น้องๆแดนเซอร์อะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า อ่าโดนจับจ้องหรือว่าใครมองหรือเปล่าว่าเออเขาคงจะแบบรู้สึก ไม่ชอบอะฮะ ครับ
คิวเพราะว่าคือแต่ละคนเขาก็จับจ้องคือน้องโคโยตี้สองคนนั้นฮะมีคนแบบจับจ้องแต่เราก็เหมือนกับแบบ
เหมือนเขาจะมองว่าเราเป็นจุดเด่นหรือว่าทำตัวเด่นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เอาไปให้ก็คือเหมือนน้องเขารู้จักฮะ
เหมือนมีคนรู้จักอยู่บนรถแห่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการแบบ อ่า อัน คนนั้นคือ คือพี่นกนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบ ครับ กลุ่มวัยรุ่นก็เหมือนตอนนั้นก็คือมองแล้ว ตอนนั้นนกก็อยู่กับ กับน้องสองคน ซึ่งน้องก็เป็นแดนเซอร์อยู่ในวงนี่แหละครับ ก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา คือน้องเขาก็สังเกตอยู่แล้วว่าแบบ เออ เหมือนแบบ เหมือนเขามองอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหานะ แล้วทีนี้ หลังจากนั้นก็มี
แฟนคลับผู้หญิงครับ สวยๆครับประมาณ สามสี่ คนครับมาขอ ถ่ายรูป ครับมาขอถ่ายรูปด้วย คือตอนนั้นก็มันก็เหมือนแบบกลุ่มวัยรุ่นเขาก็จับจ้องผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เขาก็จับจ้องอยู่แล้วว่าเออผู้หญิงสวยอะไรเงี้ยแต่เขาก็คงมองแหละว่าเอ้ย ไอ้นี่มันเป็นใครอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมคิดว่านะครับแต่ก็ แอ๋อ ครับ ต่ก็ไม่ แต่ก็ไม่คิดว่าจะเขาจะมาหาเรื่องครับผมทีนี้ จากนั้นก็มีวัยรุ่นนะฮะ คนนั้นประมาณรู้สึกว่า

ครับก็เหมือนแบบเริ่มแบบมาเต้นแล้วก็เริ่มแบบเหมือนแบบเอามือมากอดตรงคอครับมากอดตรงคอเหมือนแบบผมก็อ่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแฟนคลับธรรมดาทั่วไปใช่ไหมครับที่เราเคยเจอใช่เหมือนแฟนคลับธรรมดาเลยครับเหมือนกับแบบเราก็รู้สึกเราก็รู้สึกแบบเออแบบสบายใจครับไม่ได้คิดว่าเขาจะมาทํ
ตีอะไรทั้งสิ้น หลังจากนั้นก็เหมือนเขาบอก เหมือนเขาบอกว่าเหมือนเขามาเตือนอะว่าแบบ เฮ้ยเต้นดีๆหน่อยนะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบเฮ้ยเต้นดีๆหน่อยเหมือนกับแบบ เหมือนประมาณแบบให้ ให้แบบระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังตัวให้ดีแล้ว ทีนี้ผมก็บอกว่าอะไรผมก็งง คือเราก็ไม่ได้ครับ ครับคิดว่าจะจะเกิดเรื่องอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบงงว่าอ้าวมาบอกงี้ทำไมวะแล้วเขาก็มาบอกอีกว่าแบบเหมือนจะให้แบบ เหมือนจะให้เราไป

ก็คือมัน มันบังเอิญไปครับที่สร้อยมัน สร้อยมันหลุดทั้ง สอง คนครับ ครับ สร้อยหลุด คือเหมือน อืม ก็คือขาดไปเลย รู้ รู้ในตอนนั้นไหมครับ หรือว่าเพิ่งมารู้ทีหลัง? รู้ทีหลังครับ คือผมไม่ รู้ตัวว่าสร้อยผมหลุด ตอนไหน แต่น้องอีกคนหนึ่งอะครับที่เป็นแดนเซอร์น้องชายอะครับคือคนนั้นน่ะรู้ เพราะว่า คือเขาแบบว่า "เฮ้ย สร้อยไปไหน?" อืม ครับ ครับ แล้วเขาก็ไปตาม หา คือเขาเห็นมันหล่นอยู่พื้นน่ะ แค่ อ๋อ
นิดเดียว ก็คือได้ได้ได้คืนมาแต่ว่าได้มานิดเดียวใช่ไหมครับใช่ครับ ได้มานิดเดียว แล้วก็ แล้วก็แบบ แต่มันบังเอิญมาก เพราะว่าถ้ามันจะต่อยหรือมันจะตีอย่างเงี้ย คือคงไม่มีสภาพนี้อะครับ แต่ว่าผมผมคิดว่า มันเจาะจงตรงสร้อยมากกว่า มันก็บังเอิญมากครับ ที่สร้อยหายทั้งสองคน ตนอ่า
โดนทั้งสองคน คือมันบังเอิญเกินไป แล้วก็มีพี่แดนเซอร์ในวงครับ ที่เขาเห็นเหตุการณ์ แล้วเขาก็โดนมาก่อน คือโดน โดนคนเนี้ยไปหาเรื่องครับ แล้วก็เหมือนจะ จะเอาสร้อยเหมือนกัน ใช่ ครับ คือมันนี่แหละ เขาก็เลยมาเล่าให้ผมฟังว่า เอ๊ะ เขาก็โดนเหมือนกัน แต่ก็งงว่า ทำไมถึงแบอ๋อ มันจะดึงสร้อยเหมือน กันบจะต้องเจาะแต่สร้อยครับ เพราะว่า ครับเพราะว่า แต่สร้อยพี่เขามันมีแหวนนะครับ มีแหวนด้วย แต่เขาก็แบบว่าไหวตัวทัน แล้วเขาแบบอ๋อ จะตรงสร้อยเลยใช่ไหมครับ?
คือผมแบบมันตีมันเนียนมากครับ ไม่คิดว่าเขาจะมา ไม่คิดว่าเขาจะมาทำร้าย เรา เขามา ขอถ่ายรูปก็เหมือนแฟนคลับทั่วไปเราก็ให้ถ่ายอย่างงี้ใช่ไหมครับ โอเคครับแล้วมีอะไรอยากจะฝากไหมครับ ใช่ครับ ก็อยากจะฝากนะครับทุก ๆ คนครับที่ไปเที่ยวงานบุญ หรือว่าเจอประสบการณ์แบบเนี้ย เหมือนกับแบบไปงานแห่งานผ้าป่า อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ อยากให้แบบสนุกแบบ

จี้สองอัน ใช่ครับ สององค์ แล้วทีนี้ อีกคนหนึ่งก็สร้อยครึ่งหนึ่งอะครับ มัน ของน้องเป็นบาท หนึ่ง ขาดไป จะหายไปครึ่งหนึ่ง เหมือนมันจะ เหมือนมันจะแบบว่าดึงเอาเลย แล้วมันก็หลุดไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้วทีนี้ ก็มีแว่นตา แว่นตาครับผม แว่นตาไอ๋อสององค์เลยใช่ไหมครับ และอีกคนหนึ่งล่ะครับ อ๋อก็คือขาดไปใช่ไหมครับ อืมครับครับอืม ปอันหนึ่ง หาย อยู่ตรงนั้นนะครับ คือแบบ นี่แหละครับ มันก็สูญเสียทั้งทรัพย์สินนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ
ระวังตัวด้วยเวลาไปเที่ยวครับ ไม่ต้องไว้ใจใครนะครับ